ซึ่งโดยปกติแล้ววันหยุดราชการเนี่ยห้างร้านต่าง
หรือว่าร้านค้าต่างก็จะเปิดตามปกตินะครับแต่ว่าวันนี้
ก็ประกาศปิดกันหมดนะครับเพื่อที่จะให้พนักงาน
ซึ่งก็เป็นประสบกรณิกรไทยเช่นกันได้มีโอกาสในการไปวางดอกไม้จันทร์
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับขณะเดียวกันวันนี้ผู้ประกอบการร้านค้าย่านท่าพระจันทร์
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับมณฑลพิธีท้องสนามหลวงต่างพร้อมใจกันประกาศปิดร้านเช่นกัน
ในช่วงงานพระราชพิธีขณะที่บางร้านก็เปิด
แม้ว่ารัฐบาลจะไม่ได้ขอความร่วมมือ
แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่
ทุกร้านจึงพร้อมใจกันปิดร้าน
ขณะเดียวกันก็จะเดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านค้าที่เปิดบ้านแจกน้ำดื่ม
และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระพิธี
บอกว่าการปิดร้านในช่วงนี้เนี่ย

อาจจะทำให้สูญเสียรายได้ไปส่วนหนึ่ง

เมื่อเทียบกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
คนไทยต้องเผชิญในเวลานี้
คือรายได้ทุกคนก็สูญเสีย
ทุกคนก็สูญเสียหมดแต่ในเมื่อ
เมื่อสิ่งที่เราสูญเสียมันมากกว่านี้
ก็คงคิดว่าสูญเสีย
สักเจ็ดวัน
หรือว่าสิบวันนี้มันก็ยังน้อยไป
เช่นเดียวกับนางรุจิเรศสาคอนตระกูล
เจ้าของร้านครุยปรินส์ที่ถนนพระจันทร์นะครับ
ที่ปิดร้านตัดเสื้อชั่วคราว
แต่เลือกที่จะเปิดให้บริการห้องน้ำฟรีให้กับประชาชนทั่วไป
เพราะอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม้จะเป็นเศษเซี่ยวเล็กที่เทียบไม่ได้กับสิ่งที่พระองค์
ทรงได้ทำให้กับประสบกรณิกรชาวไทย
อยู่พศสองสี่เก้าห้าเนี่ยเราเห็นพระองค์ท่านเนี่ยทำอะไรมาให้พวกเราต้องเยอะ ทำไมสักวันหนึ่งสองสามวันทำให้ท่านไม่ได้ทำได้ค่ะที่ในซอยพี่ยังเปิดทีวีนะคะนี่มีรูปพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านเราอยู่ในที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เราอยู่ตรงนี้ขอโทษเถอะหาไม่ได้แล้วแบบนี้ ร้านค้าย่านทัพพระจันทร์ส่วนใหญ่จะปิดทำการประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นงานพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ